ก็เป็นแต่เพียงแนวความคิดศึกษากันอยู่นะ
ผมเท่าที่ทราบกองสลากเขาศึกษาอยู่
แล้วก็ต้องอะไรอีกอะมีการทำประชาพิจารณ์อีกใช่ไหม

สิ่งที่เป็นกังวลก็คือว่าเอ๊ะทำไปแล้วมันจะคนจะ
เล่นหวยได้มากขึ้นกว่าเดิมเปล่าถ้าคุณเลือกมอมเมา
มันก็พูดยากเพราะคุณก็ยังเป็นคนบอกเบอร์รถผมให้เขาเลย
ใช่ไหม แล้วคุณยังถามผมเลยรถเบอร์อะไรครับนายก
แล้วคุณจะว่าผมมอมเมาได้ไงผมไม่เคยพูดให้เบอร์ใครสักที
นะ รถมันก็ทะเบียนรถผมก็ ใช้ไปตั้งนานแล้วก็ซื้อมา
ก็เธอบอกเขาไปหมดอะ จนไอ้ข้างล่างไอ้คนชอบเล่นเขาก็บ่นไป
เขาบ่นว่าอะไรนะ แหมเสียดาย เจ้ามืออั้นหมดเลยนะ
ผมจะไปรู้ไหมล่ะ ผมจะรู้ไหมล่ะเนี่ย ผมไม่เคยซื้อหวยนี่นะ
นะทีนี้ถ้ามีนี่มาอีกมันจะเหมือนที่ว่ามอมเมาเปล่า
ผมไม่รู้มันจะทำให้การเล่นหวยมากขึ้นหรือเปล่าวันนี้ก็
หลายครอบครัวก็เสียหายจากการเล่นหวยนะ พอผมแตะมากๆก็ว่าผมอีก
ความสุขคนจน ใช่ไหมมันกฎหมายว่าไงล่ะไปว่ากันงั้นน่ะ
ในอดีตเนี่ยมันคนละเรื่องกันเธอบอกว่าวันนี้จะไปย้อนกลับไปอดีต
ผมไม่ได้ทำแบบในอดีตที่ถ้าทำนะ คือเดิมเนี่ยมันมีการฝ่าฝืน
กฎหมายใช่ไหมวันนี้ถ้าเขาจะทำเขาต้องมีกฎหมาย
กฎกระทรวงกฎต่างๆเยอะแยะมากมาย ที่มันผิดเดิมก็คือนำเงินไปใช้
โดยขาดการตรวจสอบ รู้ว่ารู้ไหม เออ แล้วก็ไม่ส่งคืนรายได้กับแผ่นดิน
เป็นแสนล้านบาทนั่นก็ผิดกันตรงโน้น นี่ผมยังไม่ได้สักบาท
ยังไม่ได้มีรายได้อย่างตรงนี้เลยยังไม่ได้ทำเลยซ้ำไปเอา
โลกมันเปลี่ยนไปตั้งเยอะแล้วนะ ว่าจะทำยังไงนั่นแหละ
ถ้าจะทำแล้วก็ประชาพิจารณ์มา

ขายสดขายตลาด

มันลดลงเนี่ยก็ต้องไปดูที่ผมเคยบอกแล้วว่า

พฤติกรรมของคนมันเปลี่ยนแปลงไปไง
ความสบายขึ้นเราต้องมาดูอีกตัวเลขหนึ่ง

ก็แสดงว่าคนเรามันมีรายได้เพิ่มขึ้น
ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งที่ดีขึ้น

แต่ส่วนผู้บริโภคเขาถึงมีกำลังซื้อ

มันก็แพงกว่าที่ไปซื้อเองที่ตลาดหรือไปกินที่ร้าน
แต่นั่นแสดงเขาซื้อความสะดวกสบายไงใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำยังไงกันเดี๋ยวรัฐบาลก็ต้องไปแก้พวกที่
ร้านที่ค้าขายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆมันลดลงแน่นอนแหละ
ถ้าสินค้าต่างมันไม่ตรงใจผู้บริโภคนะหลายอย่างมันลดลงนะ
ก็ไปดูตลาดหลังกระทรวงแต่ก่อนคนเดินกันคึกเลยนะเดี๋ยวนี้ก็ลดลงมาเยอะนะนะเราก็เป็นกังวลเรื่องพวกนี้นะครับ พฤติกรรมเปลี่ยนไป นะ ผมก็ยอมรับว่ามันต้องต้องกระทบแน่นอนนะต้องไปดูที่ว่าจะหามาตรการใดที่จะทำได้นะ